เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ก็ยังเกี่ยวข้องกับเด็กนักเรียนชั้นม
เป็นผู้หญิงด้วยนะคะเรื่องเกี่ยวกับแก๊งปลาหิน
คราวนี้ออกอารวาสอีกแล้ว
แล้วน้องมสี่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้าน
โดนแก๊งปลาหินปลาหินมาใส่หน้านะคุณผู้ชม
คือปากฉีกฟันร่วงโหนกแก้มร้าว
สภาพน้องคือหนักมากนะคุณผู้ชมอาการ

ใช่ค่ะชาวบ้านที่ตำบลคูเมืองที่อำเภอคูเมืองที่บุรีรำเนี่ยนะคะ
ก็ไปร้องผู้สื่อข่าว บอกว่ามีแก๊งปลาหินเนี่ยมาอาละวาด
จุดที่แก๊งเข้ามาอารวาสเนี่ยคือถนนสายลำธเมนชัยคูเมือง
สี่แยกทางพาดอำเภอคูเมือง
ห่างจากป้อมตำรวจไม่ไกลค่ะประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง
แล้วน้องคนนี้ที่เราเซ็นเซอร์อยู่น้องได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะ
ฟันน้องหักสามซี่ริมฝีปากบนฉีกกระดูกโหนกแก้มร้าว
ทีนี้ก็เลยอยากให้ตำรวจสพคูเมืองเร่งติดตาม
เพื่อนำแก๊งปลาหินมาดำเนินคดีเพราะว่าเขาก่อเหตุแบบนี้หลายครั้งแล้วนะคะ
จากการสอบถามตัวน้องวัยสิบหกปีน้องนิตยาพร
คนเจ็บเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นประมาณสามทุ่ม
ของวันที่สองมีนาคมที่ผ่านมา
น้องก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาจากงานเลี้ยงวันเกิดเพื่อนนะคะ
พอขับผ่านเส้นตรงนี้เห็นมอเตอร์ไซค์วิ่งสวนมานะ

น้องบอกว่าไม่รู้ว่าตอนนั้นเป็นอะไรพุ่งมาใส่หน้า
แล้วน้องบอกว่าความรู้สึกสุดท้ายที่หนูจำได้
คือหน้าหนูชาไปหมดเลยแล้วภาพตัดไปเลยค่ะ
คือน้องบอกว่าพอหน้าชานะน้องพยายามประคองรถก่อน

รู้สึกตัวอีกทีหนึ่งคือถูกนำส่งโรงพยาบาลแล้ว
ทีนี้ตำรวจไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ก็ปรากฏว่าที่เส้นเป็นเส้นแบ่งถนนน่ะ
มีคราบเลือดติดอยู่บนถนน
แล้วก็ไม่เจอเศษแก้วไม่เจอเศษวัสดุอย่างอื่น
ก็คิดว่าน่าจะเป็นฝีมือของแก๊งวัยรุ่นที่เขาปลาหินใส่นี่แหละ
เพราะถนนสายนี้คือเคยมีเหตุการณ์ปลาหินลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นมาแล้ว
แล้วเนี่ยค่ะตอนที่ไปดูจุดเนี่ยนะก็ยังเป็นคราบเลือดแบบนี้บนถนน
แล้วก็ไปเจอคราบเลือดบนรถจักรยานยนต์ของน้องคนเจ็บด้วย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างด้วย
เพื่อเร่งนำตัวแก๊งปลาหินนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ